แดดร้อนๆใน อากาศมันจะไม่ร้อน โอ้โหแด
ร้อนอากาศก็ร้อนคุณผู้ชมดิฉันมายืนรอรถจะไปทำงานค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วทั้งร้อนจริงกับคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
แต่ก็มีฝนแจมแจมลงมาด้วยในหลายพื้นที่ค่ะแม้ว่าตอนนี้เรื่องของพายุอำพันธ์จะเคลื่อนขึ้นฝั่งไปที่อินเดียและบังคลาเทศกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ประเทศไทยเราก็ยังคงต้องเจอกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะทำให้บริเวณประเทศไทยแถบตะวันตกเนี่ยมีฝนอยู่นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะคุณผู้ชมพื้นที่บริเวณนี้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้
ตอนบนฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะยังคงจะมีฝนเกิดขึ้นคลื่นสูงประมาณสองเมตรอยู่นะคะ
เนื่องว่ามาจากปัจจัยของลมค่ะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูฝนเนี่ยยังคงพัดมานะคะขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศคือแถบภาคอีสานในระยะนี้ยังคงไม่มีฝนมากนักนะคะ
ตกกระจายกระจายเบาค่ะสังเกตจากลักษณะของสีนี่ก่อนเลยเห็นไหมคะ
เราจะเห็นว่าทิศทางลมพัดมาส่วนพื้นที่สีฟ้านี่ก็คือกลุ่มฝนที่เกิดขึ้น
ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนนับตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ไล่ลงมาแล้วก็หนักหน่อยนะคะ
แถบภาคใต้ตอนล่างนะคะซึ่งลักษณะการตกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ตะวันตกทั้งหมดรวมไปถึงภาคตะวันออกส่วนภาคอีสานก็มีประปรายบางพื้นที่
แต่ช่วงวันสองวันนี้ฝนจะลดลงไปนะคะส่วนคลื่นค่ะคุณผู้ชมสังเกตเลยว่าหลังจากอำพันธ์ขึ้นฝั่งไปแล้ว
คลื่นส่วนนี้ลดลงไปเยอะสีม่วงนี้ไปไกลแล้วนะคะ
ก็จะเหลือสีฟ้าสีน้ำเงินซึ่งก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคือแถบภาคใต้ตอนบนก็คลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะส่วนการคาดการณ์เรื่องฝนตกตลอดทั้งพื้นที่นั้นนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานนั้นฝนจะตกเล็กน้อยบางพื้นที่นะคะส่วนใหญ่จะตกแนวเขาบริเวณที่มีต้นไม้นะคะ
จังหวัดระยองจันทบุรีตราดชุมพรนะคะชุมพรนี่คือไล่ลงไปที่ภาคใต้แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องเน้นหนักหน่อยช่วงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่ห้าโมงเย็นภาคใต้ทั้งแถบฝนจะตก
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันระมัดระวังกันด้วยคลื่นสูง หนึ่งถึงสาม เมตรเลยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ประปรายพาดผ่านไปผ่านมาช่วงบ่ายและค่ำ
ฝนลดลงวันสองวันนี้เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับอากาศร้อน
ใครที่จะต้องออกจากบ้านไปทำงานไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมนะคะ
กร่มเอาไว้กันฝนแล้วก็กันร้อนได้ด้วย
เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าดิฉันต้องยืนรอรถอากาศร้อนแบบนี้
ร้อนนึกว่าทะเลทรายจนอูดมาแล้วมั้งคะเนี่ยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ